ดูความเคลื่อนไหวของสองคนที่โกนหัวไปแล้วฮะ โยคีปอและโยคีโรเบิร์ต ค่ะ
ตอนนี้ปฏิบัติธรรมมาได้แล้วเจ็ดวันครึ่งทางของการเป็นโยคี
ล่าสุดมีการเปิดปากพูดคุยกับสื่อมวลชนครับ
เป็นบรรยากาศที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
หลังจากที่ทั้งคู่บวชมาตั้งแต่วันที่สิบหกมีนาครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยยังมีพระและก็ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมทำวัดกันตามปกติ
แต่ไม่เห็นแม้แต่เงาของโยคีปอลและโยคีโรเบิร์ต
ไม่ได้ตามพระออกมาบินทบาทนะครับแล้วก็ไม่ได้ออกมาทำบุญใส่บาทพระตอนเช้าด้วย
กระทั่งช่วงเพลครับโยคีปอและโยคีโรเบิร์ตออกมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง
ที่หอฉันอาหารแต่ตอนนี้มาในชุดสีกรักเลย
โยคีปอเนี่ยเชิญใช้คำว่าเชิญผู้สื่อข่าว ไปหาที่บริเวณหน้าหอฉัน
แล้วก็บอกกับสื่อด้วยว่าอย่าถ่ายภาพตอนทานอาหารเลย
แล้วก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้คิดจะหลบสื่อแต่ต้องการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังครับ
ตัดเพาะด้วยนะฮะตัดเพาะกับนักข่าวว่าช่วงนี้ต่อให้ผมทำอะไร
คนก็คิดไปหมดแล้วว่าผมผิดยืนยันว่าที่ผ่านมาพูดความจริงไปหมดแล้ว
ต่อให้ศึกออกไปเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรจะต้องแถลงที่มันเป็นความจริงอีก
เพราะที่เคยพูดออกมาทั้งหมดเป็นความจริงหมดอยู่แล้ว
ขู่ด้วยครับโยคีปอขู่ทุกคนที่แชร์ข่าวหรือว่ากล่าวหา
ในทางเสียหายว่าหลังจากคดีนี้สิ้นสุดลงจบหมดทุกอย่างได้รับข้อสรุปแล้ว
เดี๋ยวจะมาไล่เช็คบินเลย คุณปอกับคุณโรเบิร์ตและทุกคนบนเรือ
จะเดินหน้าเอาผิดทุกคนที่แชร์ข่าวทำให้เขาและเพื่อนได้รับความเสียหาย
ครับ บอกแบบนี้เลยฮะ ส่วนคุณศรีสุวรรณจันยาพี่นักร้องครับเลขาธิการสมาคม ค่ะ
องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ไปยื่นหนังสือร้องเรียนยังอธิบดีกรมธนารักษ์
ทำไมล่ะ จะให้ตรวจสอบการยึดถือครอบครองที่ดินของธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
หรือมูลนิธิชยันโต ใช่แล้วครับว่ามีการขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่า เปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหม ค่ะ
และมีการบุกรุกที่ราชพัสดุหรือไม่อย่างไร เรื่องนี้ครับตรวจสอบไปที่
นายประภาสคงเอียดอธิบดีกรมธนารักษ์ท่านเปิดเผยว่า ที่ดินของธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
หรือที่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นมูลนิธิชยันโตพุทธิธรรมรังศรี
บุกรุกพื้นที่ราชพัสดุจริงครับ เออ ซึ่งจะมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือกรมธนารักษ์ อืม อ่า ค่ะ
กองทัพบกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและตัวแทนของมูลนิธิมหารือกัน
ถามว่าจะถึงขั้นขับไล่เลยไหมหรือว่ามีบทลงโทษอะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อได้จริงก่อนครับ
แล้วก็การขอใช้ที่ราชพัสดุมีเงื่อนไขว่าผู้ที่ขอใช้ที่ดิน
จะต้องนำไปใช้เพื่อประโยชน์ในทางราชการเท่านั้น
จะแสวงหาประโยชน์เฉพาะหน่วยงานหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่คดีคุณตังโม ขยายไปเป็นเรื่องนี้ไปแล้ว
หลายมิตินะนี่ไปตรวจสอบเรื่องของการลุกที่ของ ราชพัสดุด้วย ราช